วันนี้ไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูนะครับว่า
เครื่องบินขับไล่แบบกริปเพ่นนั้นเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่ประเทศใดบ้าง
รวมทั้งเข้ามาประจำที่ฝูงบินของประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ
พาคุณผู้ชมมาดูข้อมูลต่างเหล่านี้ซึ่งเราได้รวบรวมมานะครับ
เข้ามาประจำฝูงบินของกองทัพอากาศนะครับ
นั้นเป็นผู้ประสานเรื่องของการทำสัญญาซื้อขายระหว่างไทยกับประเทศที่เป็นผู้ผลิตนะครับ
กองทัพอากาศของฮังเกอรี่กองทัพอากาศของเช็ค

รวมทั้งกองทัพอากาศของประเทศไทยด้วย
และลำที่ประสบเหตุลำดังกล่าวนั้น
จะเข้ามาประจำการที่กองทัพอากาศของไทยได้ประมาณสี่ปี
คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เท่านั้นเอง

ระหว่างที่มีการบินรบแบบติดพันกันอยู่ระหว่างที่เครื่องบินลำนี้เนี่ย
บินผ่านเวควอเท็กซ์ของเครื่องบินลำข้างหน้าก็ทำให้ตกลงไป
แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นนักบินปลอดภัยเพราะว่าสามารถดีดตัวออกมาได้ทันนะครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้า
เหตุเกิดกับกองทัพอากาศสวีเดนอีกครั้งหนึ่ง
ระหว่างที่มีการซ้อมรบเหตุการณ์นี้นักบินดีดตัวออกมาได้ทันเช่นเดียวกัน
โดยจากการสอบสวนพบว่าเครื่องบินกริปเพ่นแล่นด้วยความเร็วที่ไม่เหมาะสมกับการบินในขณะนั้น
จนทำให้สูญเสียการควบคุม
ปีต่อมาครับวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อย
ก็ดีดตัวออกมานักบินเนี่ยดีดตัวออกมาจากห้องขับกลางอากาศนะครับ
ผลการตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่าการออกแบบห้องนักบินใหม่ให้มีความกว้างมากขึ้น
ส่งผลให้ปุ่มควบคุมดีดตัวเองนั้น เป็นการดีดตัวแบบไม่ตั้งใจ
ทำให้นักบินนั้นออกมาโดยที่ไม่ตั้งใจนั่นเองครับ
อีก สอง เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นกับเครื่องบินกริปเพมระหว่างปฏิบัติการเกิดขึ้นกับเครื่องบินของกองทัพอากาศฮังการี
โดยเหตุการณ์แรกเกิดขึ้น สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานี้เอง
เครื่องบินกริปเพ่นวิ่งบนรันเวย์ซึ่งทำให้เลยรันเวย์ไป
ทำให้เครื่องบินเสียหายอย่างหนักแต่ว่านักบินนั้นปลอดภัยครับ
และเหตุการณ์สุดท้ายอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นปีเดียวกันวันที่สิบมิถุนายนนะครับในปีเดียวกัน